นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะ
ครับจะเห็นว่าคันของผู้ตายเนี่ยเขาขี่มาซ้อนมาสองคนนะฮะแล้ว
บิ๊กไบท์กับรถเก่งข้างหลังเนี่ยไม่รู้เขาแข่งกันมาหรือเปล่า รถไบท์เนี่ยอ่า
ไบท์เนี่ยพุ่งขึ้นมาแล้วก็มาชนจักรยานยนต์ ก่อนที่รถ
เก่งที่ตามหลังมาเนี่ยจะมาเหยียบซ้ำอีกนะครับ ทำให้เสียชีวิต
ไปหนึ่งเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับจักรยานยนต์ที่ถูกชนเข้าไปนะ
คนขี่ก็คือนายอภิชาติน้อยราช ชื่อเล่นชื่อแชมป์นะครับอายุ
ปีซึ่งเสียชีวิตนะครับอีกคนนึงเป็นญาติที่มาด้วยกัน
ชื่อบิวอายุยี่สิบสองปีตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่ แล้วก็มีบิ๊กไบท์
คันหนึ่งกับรถเก๋งอีกคันนึงนะครับที่ขับตามหลัง
มาแล้วก็บิ๊กไบท์ไปชนเขาก่อนนะฮะนี่ฮะบิ๊กไบท์พุ่งชนท้ายจักรยานยนต์
ล้มลงแล้วก็รถเก่งก็มาเหยียบซ้ำนะครับ แชมป์คนขี่เสียชีวิต
บิวบาดเจ็บสาหัสนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองนะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุ
ถนนเชียงรากนะฮะตรงข้าม ประตูทางเข้ามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตศูนย์รังสิตนะครับ
นี่พื้นถนนตรงนี้นะครับยังมีร่องรอยคราบเลือดตรงนี้อยู่เลยนะฮะ นี่

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุนะครับตีสองสามสิบเอ็ดมีนาคม
บอกว่าตอนนั้นน่ะ เขาได้ไปคุยกับคนขับรถเก่งด้วยนะ ที่ขับตามมาแล้วไปเหยียบจักรยานยนต์ของแชมป์เขาอะ
เขาบอกเขาได้กลิ่นเหล้าจากคนขับรถเก๋ง คนขับรถเก๋งบอกกับเขาว่า เพิ่งกลับมาจากดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่ผับย่านรังสิต แต่น้องเขาอะเมาเมาจริง หมายถึง
ชายหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปี ได้คุยกับคุณพ่อของแชมป์นะครับ
แล้วก็อีกคนนึงคือคุณแม่ของบิวนะฮะ
ซึ่งคุณพ่อของแชมป์กับคุณแม่ของบิวบอกว่า
กับบิวเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะเป็นญาติกันเขารักกันมาก
โดยคืนวันเกิดเหตุพ่อบอกว่าแชมป์ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อด้วยนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ไปกับบิวเพื่อไปซื้อปลาที่ตลาดไทย
จะเอาปลามาเผากินกันแล้วขากลับก็ถูกบิ๊กไบท์พุ่งชน
จักรยานยนต์ก็ล้มแล้วรถเก่งก็มาทับซ้ำ
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันลูกชายเนี่ยเพิ่งมาหาพ่อนะ
เอาใบขับขี่มาให้พ่อ ก็เลยไม่คิดว่านั่นจะคือการเจอหน้าลูกครั้งสุดท้าย
นี่ฮะแม่ของบิวนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ทราบว่าตำรวจสอบปากคำคนขับรถเก๋งไปสองรอบ
ตรงนั้นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ที่ติดใจก็คือ
ผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของคนขับรถเก๋ง
ตำรวจบอกเป็นศูนย์ ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ไม่ได้เมาแล้วขับ ค่ะ
ทั้งทั้งที่วันนั้นเนี่ยแม่ของบิวบอกว่าแม่เนี่ย
เป็นคนพาคนขับรถเก่งไปส่งโรงพยาบาลเองด้วยซ้ำ
เพราะเขาก็เจ็บเหมือนกันนะได้กลิ่นเหล้าหึงเลย
มั่นใจว่าคนขับรถเก่งเนี่ยต้องเมาแน่แต่ทำไมผลออกมาบอกไม่เมา
น้องไม่ดื่มได้ไงกลิ่นเหล้าหึมเลยแล้ว
แล้ววันรุ่งขึ้นพี่ก็ไปถามเจ้าหน้าที่ร้อยเวร
ร้อยเวรบอกว่าเป่าเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นแล้วพี่ก็ถามว่าแล้วทำไมถึงเป่าไม่ขึ้น
พี่เป็นคนรับน้องรถซีวิกจากโรงพักไปไว้โรงพยาบาลแล้วพี่ได้กินหมด

ส่วนพ่อของแชมป์นะครับ พ่อบอกว่าเนี่ยฮะแชมป์เขาก็ขี่จักรยาน
ยนต์จะไปซื้อปลานะครับแล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวของเรากำลังคุยด้วย
นี่นะฮะคุณอติชาวสัมภาษณ์คุณพ่ออยู่
คนขี่บิ๊กไบท์ที่พุ่งมาชนก่อนคันแรกเนี่ย
วันนี้มาที่งานศพนะฮะ เขาอายุยี่สิบปีชื่อเอนะครับ
มากับครอบครัวของเขาบอกตั้งใจมากราบมาขอเข้ามาศพ
มาถึงเอก็ได้ก้มกราบเท้าพ่อ แล้วก็ญาติของแชมป์
นี่นะฮะนี่คนขี่บิ๊กไบค์นะที่พุ่งไปชนจักรยานยนต์ของแชมป์นะครับ
เขาบอกเขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าเขาไม่รู้จักกับคนขับรถเก๋ง
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับรถเก่งไม่ได้ขี่แข่งกันด้วย
เพราะบางคนบอกเอ๊ะบิ๊กไบท์กับรถเก่งเนี่ยเขาแข่งกันอยู่หรือเปล่า
ก่อนที่บิ๊กไบท์จะแซงรถเก่งขึ้นมาแล้วไปชนจักรยานยนต์นะฮะ
ทางฝั่งครอบครัวของเอคนขับบิ๊กไบค์มายืนยันกับครอบครัวของคนเจ็บและคนตายว่าจะรับผิดชอบช่วยเหลืออย่างเต็มที่
พ่อของแชมป์ก็อโหสิกรรมให้นะครับ แล้วก็ขอให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียน
ก็อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกกับครอบครัวของใครเขาก็เป็นบทเรียนของเรานะ อืม
ความช่วยเหลือต่างๆเราก็จะดูแล จะไปเอาชีวิตมาแลกกันเนี่ยมัน นะเออมันจริงๆใครก็คิดอยากจะทำงั้นนะ
แต่มันก็ต้องให้โอกาสแต่ละคน ใครไม่อยากให้เกิดหรอก ให้อภัย แต่ก็เป็นบทเรียนของเรานะ คนหนึ่งของเรา
ส่วนคุณอาของแชมป์นะครับอาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหลานชายไปงานศพญาติที่กาญจนบุรี
นี่ฮะคุณอาบอกมีพระรูปหนึ่งทักตอนนั้นบอกให้รีบบวชนะดวงจะถึงคาด ค่ะ
ซึ่งแชมป์หลานชายบอกขอผลัดไปก่อน จากนั้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองแชมป์เนี่ย ได้คุยกับพระรูปที่ทัก
แล้วแชมป์ก็ ทักข้อความมาหาอาทางไลน์ เพื่อจะขอเงินห้าร้อยบาท บอกจะเอาไปทำบุญ
ยังไม่ทันโอนให้นี่ฮะนี่อเล็กวันเสาร์ หนูขอห้าร้อยได้ไหมจะไปทำบุญกับรุ่นน้องที่การ
ที่การที่พระท่านเคยทักว่าให้รีบบวชดวงจะถึงฆาตอะ อาบอกยังไม่ทันโอนเลย
นี่ฮะหลานชายมาเสียชีวิตซะก่อนอาก็ส่งข้อความตอนหลังหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะ ค่ะ
ไม่ได้เป็นการแข่งรถกันนะฮะไม่ได้มีการแข่งกันบนถนน
แล้วเปลี่ยนเลนกระทันหัน ประกอบกับช่วงนั้นเมาด้วย
คนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ

แล้วก็ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนคนขับรถเก๋งตำรวจยืนยันว่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแล้วไม่มีจริงๆนะฮะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการที่ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะชนเขาเบรกไม่ทันก็เลยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไร
แต่ถ้าญาติยังติดใจเดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียดและจะสรุปอีกครั้งหนึ่งฮะ ค่ะ